ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับวันนี้เรื่องของสถานการณ์ฝน
เรื่องของสถานการณ์อุณหภูมิความร้อนในช่วงกลางวันน่าจับตามองละทีเดียวนะครับ
ถึงแม้ว่าอัตราการตกของฝนในวันนี้จะลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่ามีบางจุดที่ยังคงต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ในขณะที่บางพื้นที่ก็พบว่าในช่วงกลางวันในวันนี้
อุณหภูมิอาจจะร้อนละอุซะหน่อย
จะเป็นพื้นที่ไหนบ้างนั้นวันนี้เราจะมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าปัจจัยอย่างแรกที่เราจะมาตรวจสอบในวันนี้

ขณะนี้เองเนี่ยนะครับร่องฝนดังกล่าวยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านอยู่เหนือประเทศไทยของเรานะครับนั่นก็หมาย
กลุ่มฝนที่ตกอย่างหนักตกแช่นั้นเนี่ยนะครับยังคงอยู่เหนือเมืองในของเราครับ
แต่ก็ยังคงเหนียวนำทำให้หลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นยังคงมีโอกาสเจอฝนตกชุกอยู่นะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนโดยตรง
ก็คือมรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยครับ
หอบเอาความชื้นมาปะทะตามจุดประทะต่างนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
นั่นหมายความว่าพื้นที่เหล่านี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับภาคเหนือพบว่ามีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
กับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองโดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาตากนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียสครับ
ภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากเช่นเดียวกันนะครับโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากเป็นบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ จังหวัดต่างๆเหล่านี้ต้องเตรียมรับมือฝนให้ดี
ประกอบไปด้วยจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดวันนี้

ส่วนภาคกลางในวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
โอกาสการเกิดฝนวันนี้ก็อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนมากอยู่ที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรี
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบหก องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้อาจจะร้อนหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
เฉลี่ยแล้วร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็บางจุดอาจจะต้องเจอฝนตกหนัก
ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดนะครับ
สูงสุดวันนี้อาจจะร้อนละอุเช่นเดียวกันนะครับ
ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมาก
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเฉลี่ยแล้วร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่จะตกในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบกิริขัน
ชุมพร สุราธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลา
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ข้ามไปฝั่งอันดามันกันบ้างนะครับวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับ
มีฝนฟ้าขนองโอกาสการเกิดฝนเยอะหน่อยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
รวมไปถึงต้องระวังฝนตกหนักบางแห่งยังเป็นจุดเดิมๆนะครับ
ก็คือระนองพังงาภูเก็ตกระบี่พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
เฉพาะน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลักตามมาด้วย
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่ง
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบในวันนี้
โอกาสการเกิดฝนยังมีนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่
ก็คือช่วงบ่ายเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับ

ช่วงเรียกเวลาดังกล่าวเกิดเรื่องของรถติด
เรื่องของน้ำท่วมบนผิวการจราจรในหลายพื้นที่
การเดินทางการกลับจากที่ทำงานคงต้องวางแผนให้ดีเป็นพิเศษ

เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณทางฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวัน

สังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆมีลักษณะหมุนวนอยู่
แน่นอนครับถ้าหากมีการพัฒนาความรุนแรงมากยิ่งขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป
จนสามารถที่จะกลายเป็นโซนร้อนก็จะมีชื่อว่าน้ำเทินนะครับ
ซึ่งแปลว่าแม่น้ำสายย่อยแห่งหนึ่งในแม่น้ำโขงตั้งชื่อโดยสปปลาว
ยังคงต้องจับตาต่อไปนะครับว่า สถานการณ์อุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณดังกล่าว
สูงพอที่จะเอื้อต่อการเกิดกลายเป็นพายุหรือไม่แล้วก็ถ้าหากเกิดเป็นพายุ
พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดต้องติดตามอย่างสม่ำเสมอด้วย
สำหรับใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวนะครับ
นี่คือภาพรวมของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ขอให้รักษาสุขภาพรวมไปถึงในระยะนี้
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวก็คงต้องตรวจสอบเรื่องของภัยทางธรรมชาติเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ